คุณผู้ชมมาเอาใจเจ้าของควายแล้วก็กู้ภัยที่นครนายกกันหน่อยนะฮะ
ครับช่วยควายขึ้นมาจากบ่อน้ำบาดานลึกสามเมตรนะคะ
รู้ไหมว่าสาเหตุอะไรที่มันตกลงไปในบ่อลึกขนาดนี้
ทำไมมันมองไม่เห็นเหรอ สาเหตุมาจากมะม่วง
ม่วงเกี่ยวอะไรติดตามในห้องข่าวเล่าป่วนค่ะ
ลูกใจเย็น ใจเย็นนะลูกนะ นั่นนั่น
นั่นใครสั่งรถแมคโฮมาลุยนาเมื่อมาถึงก็ขุดขุดขุดพร้อมยกขอบบ่อออก
มีควายหนึ่งตัวอยู่ข้างล่างสอบถามได้ความว่าควายตัวนี้ชื่อเจ้าสายฟ้า
เป็นควายเผือกเพศเมียอายุสามปีสามเดือนมีพี่นิสัยสีงามเป็นเจ้าของ
ตามภาพก็คือชายสวมหมวกนิรภัยสีชมพูหวานแหววยืนอยู่ไม่ห่างและคอยเอาใจช่วยอย่างห่วงห่วง
ก่อนที่พี่กู้ภัยสมองใสจะใช้วิธีปล่อยน้ำลงในบ่อเพื่อให้เจ้าสายฟ้าลอยตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
คุณพี่นิสัยบอกว่าทุกวันจะต้อนควายทั้ง ยี่สิบห้า ตัวมากินหญ้าบริเวณนี้
กระทั่งเจ้าสายฟ้าเกิดพลาดเดินไปเหยียบสังกะสีที่ใช้ปิดปากบ่อจนพลัดตกลงไป
ส่วนอะไรจะเป็นแรงจูงใจดึงดูดให้มันเดินไปตรงนั้นไปฟังคำตอบพร้อมๆกันครับ
มันกินมะม่วงชอบกินมะม่วงตัวนี้ แล้วตรงนี้มันคุมไว้พอดี มันเหมือนที่เรียบ เอาสังกะสี
แล้ว มันมากินมะม่วงแล้วก็เผลอเหยียบลงไป อ๋อ เอาสังกะสีคุมไว้ ครับล่วงลงไป ครับไปล่วงลงไป นานไหม
เหตุเกิดจากเจ้าสายฟ้าอยากกินมะม่วงเรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม